สิบเจ็ดมีนาคมวันเลือกตั้งล่วงหน้า
เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรก็ปรากฏว่า
ผู้คนไปใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคักตลอดทั้งวัน
แต่ว่ามันมีคดีเกิดขึ้นระหว่างการใช้สิทธิ์ในวันนี้
ใช่ค่ะเกิดขึ้นที่เขตบางเขนนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบสามปีเขาก็มีใจอยากจะไปเลือกตั้งมาก
มากตั้งใจลงทะเบียนอะไรไว้แล้วว่าจะไปเลือกตั้ง
แต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้เป็นคนธรรมดาเป็นคนมีคดีติดตัว
คือมีหมายจับเกือบยี่สิบคดีค่ะคุณผู้ชม
แต่ก็ทำยังไงก็อยากไปเลือกตั้งเลยตัดสินใจปลอมตัวแล้วกัน

ปลอมตัวไปเลือกตั้งกะว่าตำรวจคงจำไม่ได้
แต่ลืมไปว่าอาจจะต้องยื่นบัตรประชาชนตอนเลือกตั้ง

คนนี้เป็นคนที่มีหมายจับนี่เขาก็จะจับแล้วค่ะ
จนเสียชีวิตเลยนะคะ นักประดาน้ำมูลนิธิป่อเต็กตึง
ก็ต้องทำการค้นหาร่างของเขาล่ะค่ะจมอยู่ในเกาะกลางน้ำข้างเจดีที่บึง
ภายในวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนส่วนบริเวณสะพานที่จะข้ามไปยังเกาะกลางน้ำเนี่ย
มีรองเท้าผ้าใบสีเขียวดำหนึ่งคู่วางไว้ที่ขอบปูนกลางสะพานข้ามบึง
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็เจอร่างของนายนัทวัฒน์ปู่แก้ว
วัยสี่สิบสามปีนะคะจมอยู่ใต้น้ำห่างจากฝั่งประมาณหกเมตรค่ะ
ผู้ตายเนี่ยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับตั้งใจจะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
แต่พอเจอตำรวจเนี่ยค่ะก็วิ่งหนีการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
แล้วก็มากระโดดน้ำเสียชีวิตตรงนี้
ซึ่งเดี๋ยวต้องมีการสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะว่า
อะไรทำให้เขาตัดสินใจกระโดดลงไปในน้ำ อืม
คือก่อนเกิดเหตุอย่างที่บอกว่าเขารู้ตัวดีว่าเขามีหมายจับอยู่
แต่เขาอยากมาเลือกตั้งมากมากตัดสินใจปลอมตัวค่ะ
วิกเลยนะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าที่หน่วยเลือกสำนักงานเขตบางเขน
ทีนี้จังหวะที่กำลังตรวจสอบรายชื่อผู้ลงคะแนน
ผู้ลงคะแนนนอกเขตล่วงหน้าเนี่ยค่ะตำรวจประจำหน่วยเลือกตั้งก็เห็นว่า
เอ๊ะคนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนี่ครับ
ส่งสัญญาณให้ตำรวจอีกนายเนี่ยเข้าจับกลุ่ม
กำกับการสี่กองบังคับการปราบรามสองนายก็วิ่งติดตามตัวนายณัฐวัฒน์คนนี้ค่ะ นายณัฐวัฒน์พอรู้ตัวปุ๊บก็รีบวิ่งข้ามถนนเข้าไปในวัดพระศรีมหาธาตุเลย พอตำรวจตามมา หาไม่เจอละหาตัวคนร้ายไม่เจอแล้วค่ะ
แต่ไปเห็นรองเท้าถูกถอดไว้กลางสะพานที่เชื่อมมาเกาะกลางบึงสาธารณะ ครับ
ทีนี้ไปถามคนในวัดพนักงานรักษาความปลอดภัยบอกว่า
เห็นผู้ชายคนหนึ่งถอดรองเท้าอยู่แล้วก็กระโดดลงไป
เขาร้องห้ามแล้วนะแต่ว่าผู้ต้องหาม้วนตัวลงไปในบึงเรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับการจับตัวผู้ต้องหาครั้งนี้นะคะตำรวจสภ.ตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย
เขาประสานงานมาเป็นหมายจับผู้ต้องหากับทางกองบังคับการปราบราม
โดยแนวทางการสืบสวนเนี่ยทราบมาว่านายนัทวัฒน์คนนี้
จะเข้ามาใช้สิทธิ์ที่หน่วยบางเขนนี่แหละเลยประสานตำรวจประจำหน่วยเลือกตั้งให้ส่งสัญญาณจับกลุ่ม
หลังจากที่ใช้สิทธิ์แล้วเพราะเจ้าหน้าที่ต้องรู้อยู่แล้วว่าผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยเป็นใคร
มีหมายจับหรือเปล่าเป็นอย่างไรบ้างแต่ก็อย่างที่บอกว่าไหวตัวทัน
เขาก็เลยพยายามวิ่งหนีแล้วก็สุดท้ายตัดสินใจกระโดดน้ำหนีเนี่ยแหละค่ะ
ครับก็วิ่งหนีข้ามถนนมาเลยนะฮะลงอุโมงอุโมงรอดแยกบางเขนอะ
เข้าประตูในวัดมาในวัดพระศรีมหาธาตุบังเขนแล้วก็กระโดดน้ำเสียชีวิต
คือเชื่อว่าตำรวจคงจะรู้อยู่แล้วแหละนะเพราะว่าการจะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าต้องลงทะเบียน
ใช่มันต้องลงทะเบียนล่วงหน้า ตำรวจเขาคงกะว่าเนี่ยแหละเดี๋ยวมาดักเนี่ยแหละเดี๋ยวมันต้องต้องมาแน่
ก็มาจริงจริงค่ะแต่พอตำรวจจะจับก็วิ่งหนีนะฮะวัดพระศรีมหาธาตุบังเขนถ้าใครเคยไปทำบุญเนี่ย
จะมีบึงบึงน้ำขนาดใหญ่แล้วมีสะพานข้ามไปตรงเกาะกลางที่มีต้นโพต้นใหญ่อยู่ด้วย
ก็จะเป็นที่เนี่ยฮะปล่อยนกปล่อยปลาให้อาหารปลาอะไรแถวนี้นะครับ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับ
ยังจุดเกิดเหตุบริเวณเกาะกลางน้ำ ไปคุยกับนายเสกสรรกรดจำนง
เป็นพ่อค้าขายเครื่องสังขทานอยู่ที่วัดพระศรีค่ะอ่า
เพราะว่าคนจะมาทำบุญก็ต้องมาซื้อพวกนี้เครื่องถวายสังขทาน
อาหารนกอาหารปลาก็มีขายหมดแล้วฮะ นะฮะ ค่ะ
ก็เขาเห็นเหตุการณ์ด้วยนะเขาเล่าว่าช่วงเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย
ประมาณสิบเอ็ดโมงกำลังขายของอยู่จู่ก็เห็นผู้ตายวิ่งข้ามรั้วเข้ามา
แล้วมีตำรวจอีกสองคนวิ่งตามมาติดติดหลังจากนั้นผู้ตายก็วิ่งตรงไปที่สะพาน
แล้วก็ถอดรองเท้าตำรวจก็หยุดชักปืนขึ้นเพื่อให้ผู้ตายหยุด
แต่ผู้ตายไม่ยอมหยุด ยังวิ่งต่อเข้าไปในเกาะกลางน้ำ
ตำรวจก็วิ่งตามเข้าไปแต่ว่าไม่ได้ประชิดตัวนะครับ
หลังจากนั้นมีการพูดคุยกันซึ่งทางคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกเขาไม่ได้ยินแล้ว
ว่าตำรวจกับผู้ต้องหาเนี่ยคุยอะไรกันนะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่กันคนที่ไม่เกี่ยวข้องให้ออกห่าง จู่ๆผู้ตายเนี่ย คือ
คุณพี่เสกสรรเนี่ยบอกว่าเหมือนกับพลาดลื่นขอบสระแล้วตกน้ำลงไปนะ

แต่ปรากฏว่าจมหายไปนานผิดปกติ
ทีแรกเข้าใจว่าดำน้ำหนีผ่านไปเกือบชั่วโมงก็ยังไม่โผล่ขึ้นมา
อันนี้ไม่ใช่ดำน้ำแล้ว นะฮะก็เลยประสานนักประดาน้ำนะครับ ค่ะ
ให้มาช่วยงมแล้วก็เจอศพผู้ตาย
มีคนวิ่งไล่กันมาจากประตูหน้าวัดนะฮะข้ามข้ามข้ามโต๊ะตรงเนี้ย
เข้าสนามย่าพอวิ่งมาได้สักหน่อยเขาฟักปืน
คนที่วิ่งตามเขาควักปืนเขาตะโกนบอกให้หยุดให้หยุด
เราก็ไม่รู้ว่ามีอะไรกันนะฮะเขาก็วิ่งเข้ามามาถึงนี่เลยฮะ
เนี่ยมาถึงบันไดสะพานเนี่ยฮะ เห็นสะพานไหมฮะ
คนวิ่งหมดแรง จนเขาเดินเข้าตำรวจก็ไม่กล้าเข้าไปจับ
จนเขาเดินเข้าไปเขาไปถอดรองเท้าอยู่กลางสะพานถอดรองเท้าผ้าใบนะฮะ
กลางสะพานแล้วเขาก็เดินเข้าไปก่อโพตำรวจเข้าไปสองคน
ก็ออบโอบเขาซ้ายขวา ก็จังหวะแล้วมีมีคนที่เขามาทำบุญนะฮะ
เขาเขาอยู่ตรงนั้นพอดีพ่อลูกเขาก็ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้ตั้งใจโดด
คือเหมือนคนหมดแรงก็ไปยืนอยู่ตรงบันไดท่าน้ำตรงนู้นนะฮะ
แล้วเหมือนลื่นตะไข้น้ำลื่นแล้วจ๋อมลงไปแล้วก็หายไปเลยฮะ
ผมเห็นอยู่ตรงนี้ผมก็เลยคว้ามอเตอร์ไซค์ขี่เข้าไปดักทางนู้น
คิดว่าถ้าเดี๋ยวเขาจะไปโผล่ทางนู้นตำรวจก็ยังอยู่ในเกาะโพ
ก็ไปรอเกือบยี่สิบนาทีเขาหายไปเลยฮะจนตำรวจเรียกอ่า
พื้นที่มา บางเขนมามีปอติ๊กตึงมาก็มาช่วยกันงม
ประมาณชั่วโมงหนึ่งฮะก็เจองมแป๊บเดียวก็เจอศพฮะ
แต่มีการถอดรองเท้าแบบนี้เนี่ยดูแล้วไม่น่าจะใช่กระโดดน้ำฆ่าตัวตายนะ
คืออาจจะตั้งใจถอดรองเท้าเพื่อจะให้คล่องตัวในการว่ายน้ำหนี
หรือดำน้ำหนี อืมเพราะว่าจริงจริงถ้าแบบจวนตัวจริงจริงคงไม่น่าเสียเวลาถอด
อันนี้มีถอดรองเท้าไว้ข้างบนก่อนไงใช่ไหมเพราะรู้ว่าจะต้องกระโดดน้ำหนีแล้วล่ะ
ค่ะ ตั้งใจว่าจะให้คล่องตัวที่สุดในการไหว้การดำอะไรพวกเนี้ย
แต่คงจะหมดแรง แล้วก็จมน้ำเพราะน้ำมันก็ลึกอยู่นะสระนี้นะครับ
ค่ะ นายเสกสรรพ่อค้าขายสังกฐานบอกว่าตอนที่ผู้ตายวิ่งมาท่าทางเหมือนคนเหนื่อยหอบ
ผมยาวแต่งตัวดีแต่พองมศพขึ้นมาได้เนี่ย
กลับพบว่าไอ้ที่ผมยาวเนี่ยคือใส่วิกผม ตัวแข็งทื้อหมดเลยนะครับ ค่ะ
ว่าคงจะเหนื่อยจากการวิ่งทำให้หมดแรงพอกระโดดลงไปในน้ำก็จมน้ำนะครับ
แล้วก็ช็อกจนเสียชีวิต เขาบอกด้วยว่าเมื่อสี่ห้าปีก่อนนะ
สระน้ำตรงเนี้ยในวัดพระศรีเนี่ยเคยมีเหตุผู้หญิงนะเป็นหญิงสาว
มากระโดดน้ำฆ่าตัวตายมาแล้ว จุดเดียวกันเลยกับที่ผู้ตายที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
ลื่นขอบสระแล้วจมน้ำเสียชีวิตเนี่ย ก็เลยมองว่ามันจะเป็นอะไรไปไม่ได้
จากเรื่องของตัวตายตัวแทน
เหมือนถูกกำหนดมาแล้วให้มาตายอะให้มาตายตรงนี้ในส่วนตัวผมนะ
ใครจะคิดยังไงผมไม่รู้แต่ในส่วนตัวผมคิดแบบนี้
เพราะผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีคำว่าบังเอิญ
มันน่าจะถูกกำหนดมาแล้วฮะ เพราะว่าจากไหนก็ไม่รู้อะฮะ
พูดถึงจากที่ไหนก็ไม่รู้เพื่อมาเลือกตั้งเพื่อวิ่งหนีตำรวจ
เพื่อมาจมน้ำตายที่เนี่ยเหรอผมว่ามันไม่ใช่บังเอิญนะ ในความคิดผม
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อไปด้วยนะคะทีนี้มาดูประวัติของผู้ตายกันหน่อย
ว่าผู้ต้องหาเนี่ยนะคะหมายจับที่เขามีติดตัวมาเนี่ย
สิบเก้าคดีด้วยกัน สิบหกหมายจับจับไปแล้วสามหมายค่ะ
ประกันตัวไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
มีตั้งแต่พื้นที่นครราชศรีมาบุรีรำพยาวตราดลำปางเชียงราย
พิศนุโลกนครสวรรค์พิจิตรนครปฐมแล้วก็กาญจนบุรี
พฤติกรรมก็คือช่อโกงคือหลอกขายน้ำตาลทรายมาเป็นระยะเวลาสิบปีค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คดีช่อโกงนะฮะซึ่งศาลก็ถือว่าเป็นข้อหารุนแรงนะ